พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการรับน้องโหดกันหน่อยนะคะ
โรงเรียนชื่อดังในจังหวัดนครปฐมค่ะ
คือพิธีกรรมของเขาลักษณะก็คือนักเรียนม๓
พอขึ้นม๓แล้วจะต้องไปรับเลสก็คือสายข้อมือ

จากพี่มหกแต่ก่อนจะรับได้ต้องให้พี่มหกคนนั้นที่เป็นสายตรงกัน
พี่สายพี่รหัสประมาณนี้นะคะ
เตะก่อน สามครั้งถึงจะได้รับไป โอ้โห
แต่ว่าน้องคนนี้ไม่น่าจะถูกเตะสามครั้ง
น่าจะถูกรุมกระทืบเลยแหละ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้อาการสาหัสมาก
เข้าโรงพยาบาลต้องใช้สายช่วยหายใจ

บอกว่าถ้าดึงออกคือเสียชีวิตเลย
แต่ตอนนี้ครอบครัวรอปฏิหารก็เลยต้องรักษาให้น้องเป็นแบบนี้ไปก่อน
ไม่น่าจะแค่เตะสามทีเพราะว่าปอดก็ช้ำสมองก็บวม

เรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ในเฟซบุ๊คที่มีชื่อว่า

ซึ่งเป็นผู้ประสานงานของพักอนาคตใหม่นะคะ
โพสต์เรื่องราวรุ่นพี่มหกรุมกระทืบรุมทำร้ายรุ่นน้องม๓

ตอนนี้อาการโคม่ารักษาตัวอยู่ในห้องไอซียู

บอกว่าเกิดขึ้นที่โรงเรียนชื่อดังในนครปฐมรุ่นน้องมสาม
เข้ารับเลสข้อมือก็คือสร้อยข้อมือจากรุ่นพี่ม หก
แจกให้รุ่นน้องที่เข้าไปรับสิบคน
แต่ถูกรุ่นพี่มหกทำร้ายร่างกายมาสามคน
น้องในภาพโดนหนักที่สุดถูกเตะถูกกระทืบที่หน้าอกสลบเลย

ออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงสมองไม่ทัน
โรงพยาบาลพบว่าสมองบวมตอนนี้และหัวใจหยุดเต้นไปถึงสามครั้ง
หากมีการถอดเครื่องช่วยหายใจน้องจะจากไปทันที

และตอนนี้รุ่นพี่ที่ทำร้ายหนีหายไปไม่ออกมารับผิดชอบ
ทีมข่าวหลังจากได้ข้อมูลแล้วก็ติดต่อไปเลยค่ะ
ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมานะคะจากนักเรียนของโรงเรียนนี้แหละ
การรับเลสข้อมือเป็นธรรมเนียมที่รุ่นพี่กับรุ่นน้องเขาทำกันมาเป็นประจำทุกปี
โดยหากรุ่นน้องต้องการเลสข้อมือของรุ่นพี่คนไหน
ก็จะต้องไปถูกรุ่นพี่คนนั้นเตะก่อนสามครั้ง
ถึงจะได้เลสข้อมือนี้ไปนะนี่เป็นประเพณีของเขานะ
ล่าสุดผู้โพสต์ได้โพสต์อัปเดตนะคะก็คือคนที่โพสต์ไปเหน่อน้องกระโดนเนี่ยนะ
บอกว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี้พรุ่งนี้รุ่นพี่ที่ทำร้ายรุ่นน้อง
จะเข้ามามอบตัวกับตำรวจที่โรงพักนครปฐม
อ้างว่าไม่ได้หนีไปไหนอยู่แถวในพื้นที่นครปฐมนั่นแหละ
อยู่ในบ้านอย่างเดียวไม่ได้ออกมานอกบ้านเลยเพราะกลัวจะมีคนทำร้ายนะคะ
เดี๋ยวเรื่องนี้เราติดตามกันต่อนะวันจันทร์ว่าหลังจากที่เข้ามาให้ปากคำกับ ตำรวจแล้ว อืม อืม
สรุปแล้วเขาทำคนเดียวหรือเปล่า อันนี้สงสัยนะคะ นั่นสิครับ อืม